วอเล็กบอลหญิงชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย

ประกาศรายชื่อผู้เล่นในการสู้ศึก
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบเจ็ด สิงหาคมนี้นะครับ
ที่ผ่านมาก็นำทีมมาโดยผู้เล่นประสบการณ์สูงอย่าง
กัปตันหน่องปลื้มจิตถิ่นขาววิลวันอภิญญาพงศ์นุสราต้อมคำ
ผสมกับดาวรุ่งนะครับที่กำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างดีเลยทีเดียวอย่าง
อัจฉรพรคงยศชัชชุออนโมกศรีและพิมพิชยากกรำครับ
ผสมผสานร่วมกับผู้เล่นหน้าใหม่อย่าง
วิภาวีสีทองและสุพัตราภัยโรธ
โดยมีโค้ชด่วนดันัยศรีวัชระเมธากุลเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนนะครับ
ทั้งนี้ครับนักตบลูกยางสาวไทยจะออกเดินทาง
ไปยังท่ากาศยานสุวรรณภูมิไปยังประเทศฟิลิปปินส์นะครับ
ในวันพรุ่งนี้เวลาเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีโดยสายการบินไทยเที่ยวบิน
ที จี หกสองศูนย์ นะครับ
โปรแกรมในรอบแรกไทยนั้นอยู่ในกลุ่มดีครับ
ลงสนามเกมแรกพบกับเมาดีฟในวันที่เก้าสิงหาคม
จากนั้นเจอกับอีรานนะครับในวันที่สิบสิงหาคม
และปิดท้ายกับไต้หวันในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม
นัดนี้ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสด
ให้ชมตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเป็นต้นไป